ใครติดตามข่าวหน้าหนึ่งเป็นนักร้องท่านหนึ่งฮะ
ที่อยู่ดีไปประสบโดนแทง
น้องวิวชัชวานอาสยามค่ะ
อาจารย์รู้ไหมฮะถ้าสมมุติคุณดูท็อกทะลุดาว
ถ้าคุณดูท้องทะลุดาวคุณจะไม่โดนแทงอย่างนี้ สาธุ
เป็นคนหนึ่งที่เชื่อทุกเรื่องที่เขาทักมา
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนหน้าหรือแปลงหน้าศัลยกรรมหน้าเปลี่ยนมาแล้วทั้งหมด นับไม่ถ้วนครับจมูกสิบสองครั้ง
ควรจะเป็นดารานักแสดงมากกว่ามากกว่าการทำเรื่องการร้องเพลง
มีสิทธิ์จะไปมีชื่อเสียงในต่างประเทศ
สิ่งที่เขาให้คำสัตว์ปฏิญาณหรือคำสาบานหรือบนบานสารกล่าว

คำสาบานก็เกิดเรื่องในชีวิตเหมือนกัน
ใช่ครับ